เราพาคุณผู้ชมกลับไปที่หน้าปปสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปติดตามสถานการณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ตรงจุดนั้นนะคะ
กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ค่ะเชิญค่ะคุณสิริวัลค่ะ
คุณรัชพงศ์คุณวรพรค่ะล่าสุดนะคะตอนนี้นะคะ
ที่ใกล้เวลาจากสิบแปดนาฬิกาค่ะตำรวจควบคุมฝุงชนได้เข้ามาเคลียร์
พื้นที่นะคะไปดูบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้นะคะตำรวจควบคุมฝุงชนที่นำกำลังเสริมนะคะ
มาจากตรงสามเหลี่ยมดินแดงค่ะได้เดินกระชับพื้นที่เข้ามา
ตามถนนที่จะมุ่งหน้าแยกดินแดงนะคะเพื่อที่จะเคลียร์แล้วก็
ให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการรวมตัวกันก่อนหน้านี้
ที่ที่ฉันได้รายงานไปเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะว่าจุดนี้นะคะ
จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยรวมกลุ่มกันขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ
รวมกลุ่มกันอยู่แต่ว่าหลังจากที่บนทางด่วนนะคะ
ตำรวจควบคุมฝุงชนมีการยิงแก๊สน้ำตานะคะเพื่อที่จะผลักให้กลุ่มผู้ชุมนุม
ถอยร่นระยะออกมานะคะแต่ก็ไม่เป็นผลค่ะก็ยังมีบางกลุ่มเนี่ย
ยังอยู่แนวถนนด้านล่างนะคะจนทำให้กำลังตำรวจควบคุมฝุงชน
กลุ่มนี้นะคะที่มุ่งหน้ามาจากสามเหลี่ยมดินแดงค่ะมา
เพื่อที่จะกระชับพื้นที่ตอนนี้ก็เข้าเคลียร์พื้นที่แล้วก็อ่า
ให้กลุ่มให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องค่ะแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงรถยนต์ของ
ประชาชนนะคะที่จะมุ่งหน้าไปทาง ถนนวิภาวดีค่ะ
ตรงนี้เนี่ยถนนเส้นนี้ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ
ตอนนี้กำลังตำรวจเนี่ยกำลังจะเดินตรงมุ่งหน้าไปทาง
ใต้ทางด่วนตรงแยกดินแดงนะคะซึ่งจุดตรงนั้นเนี่ย
ก่อนหน้านี้ก็มีการจุดประทัดนะคะแล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตามาจากข้างบนของ
กำลังตำรวจนะคะคุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะค่ะ
ครับคุณสิริวัลฮะตรงนั้นยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ไหมครับ
ไปรวมตัวกันตรงไหนหรือว่าก็ได้เคลียร์เคลียร์ออกไปหมดแล้วฮะ
ตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้กระจัดกระจายไปหมดแล้วค่ะคุณนัชพงศ์ค่ะ
หลังจากที่กำลังตำรวจเนี่ยได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่นะคะ
ตั้งแถวแนวหน้าแนวขวางกับถนนนะคะเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่
กลุ่มมอเตอร์ไซค์ก็ได้ถอยร่นนะคะบางส่วนเนี่ยก็ได้ขับหลบเข้าไปตามซอยต่างนะคะ
สองข้างสองฝั่งของถนนเลยค่ะตอนนี้ก็ไม่มีกลุ่มมวลชนแล้วนะคะ
แล้วก็อาจจะมีบางส่วนนะคะตอนนี้คาดว่าน่าจะมุ่งหน้าไปทางถนนประชาสงเคราะห์ค่ะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเดินลุกเข้าไปข้างหน้านะคะเพื่อที่จะเคลียร์พื้นที่ให้เร็วที่สุดค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์วันนี้นะคะก็ถือว่าเคลียร์พื้นที่ได้รวดเร็วเลยนะคะ
คุณนัชพงศ์คุณวรพรค่ะยังไม่ทันจะสิบแปดนาฬิกานะคะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณศศิวัลค่ะ